ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับที่กำลังรับชมไทย
รัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้นะครับเวลาแห่งความสุขความสนุกสนานมาหาคุณผู้ชมแล้ว
นะครับเพราะเราคือรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต เป้าหมาย ก็อยากกลับบ้านไปอยู่กับลูก
ดูแลเขาเพราะอย่างเรา
เขาอาจจะบอกว่ามีอายุร้อยปีเนอะ ค่ะ

ซื้อปลาทูมากินลูกจะบอกว่าแม่ แม่ชอบกินหัวปลาทูเนอะ
เราชอบไหมเอาจริง

ตรงกลางให้ลูกเรากินหัวกับหาง
ตันมีแม่ที่ดีมากเลย
ทุกนาทีทำเพื่อตานจริง
ถ้าวันหนึ่งแม่เกิดไปก่อน

ภูมิใจจังเลยภูมิใจจังเลยต้องบอกอย่างนี้
คือเจอคุณพัชรีครั้งแรกนะคะ
ก็เหมือนผู้หญิงที่อยู่ในห้องทึบ
ไม่เปิดเผยไม่เปิดใจ
คือกรรมความทุกข์ไว้เยอะมาก

คิดถึงลูกขนาดไหนครับ

ทุกลมหายใจมันก็เวลากินอย่างนี้

กลัวไหมเนอะฟ้าร้องฟ้าผ่า
พี่กลัวไหมเกิดพี่ตายก่อนแล้วทำไง?

กลัวถ้าขอได้ก็อยากให้ลูกตายก่อน
เราจะได้ดูแลเขาจนถึงที่สุด
แต่ถ้าเราตายก่อนเขาเท่ากับเราทิ้งเขาไว้

ชีวิตก็เสี่ยงกลับไปกลับมาอุดรแบบ

ตานวันนี้ถ้าเกิดคุณแม่มารายการวันนี้นะ
เกิดคุณแม่ร้องเพลงเก่งร้องดีเนี่ย

คุณแม่ไม่ต้องทำงานแล้ว

เดี๋ยวแม่ก็สู้นะคะ ค่ะ คุณแม่สู้ๆนะคะ ถ้าเป็นอย่างนี้เราควรแยกทา
เมื่อความรักสองเราจาง
ก็จงเลือกทางที่เธอว่าดี
เพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณพัชรีร้อง
ได้ครับ

โอ้โหก็ทำให้เห็นความสดชื่น

ที่มันมากมายไปกว่าคนปกติ

กลับมาอยู่กับลูกสองคน

แม่ผู้ส่งความรักผ่านระยะทางกว่าห้าร้อยกิโล
ร้องได้ให้ล้าน
องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

สว่าง นะดีใจจัง

มองตากัน

ขึ้นแต่เป้าหมายก็คืออยากดูแลเขานี่แหละ ใช่ใช่ ชีวิตของคุณ

กระถิ่น เด็ด ทำยังไงครับ เก็บ

ได้อย่างนี้แปดสิบใช่ให้ได้ร้อยกรัม

ใช่ได้ร้อยหนึ่งมันไม่ต้องลง

เมื่อกี้

ซื้อปลาท

ห่าง ไม่ค่ะ

ปลาทู เนี่ย

เราะอยู่เลยปาน

ก็เคยอยู่ค่ะ

ค่ะ หนูรัก
แม่ล่ะคะ

ฟังเรื่องราวของแม่แล้วที่เขาเล่าให้เราฟัง

ไม่อยากให้แม่ลำบากอีกแล้วค่ะ

ตันมีแม่ที่ดีมากเลย

ก็อยู่ไม่ได้ค่ะ

หนูแค่อยากฝันว่าอยากเป็น
คนเราฝันได้ค่ะตาน ค่ะ แต่ฝันไม่จริงอะค่ะ ถึงตานจะเป็นแอร์โฮสเตสไม่ได้
แต่ตันเป็นลูกที่ดีและเป็นกำลังใจให้แม่ได้

ค่ะ ที่สุดในโลกเลยค่ะ
แม่ฮักตานที่สุดในชีวิตของแม่คือกัน

วันนี้ก็เป็นโอกาสที่จะได้มาสู้

นั่นก็คือร้องให้ได้เจ็ดเพลงนะครับ
ตอนนี้เนี่ยได้มาแล้วสามเพลง

ตอนนี้มาถึงเพลงที่สี่

ยังอยู่ครบยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ
กับคุณป่าขอให้พี่พัชรีโชคดีนะคะ

ขอบคุณค่ะ มาเริ่มกันเลยนะครับวันนี้

เรามาฟังอินโทรเพลงที่สี่ไปพร้อมกันเลยครับ

นี่จะเป็นเพลงเร็วเพลงแรกสำหรับคุณพัชรี
ตั้งแต่เพลงที่หนึ่งมาจนถึงเพลงนี้
ยังไม่ได้ร้องเพลงเร็วเลย

ชีวิตมันไม่ค่อยเข้ากับเพลงเร็วเท่าไหร่
มันต้องเศร้าช้ำต่อสู้หน่อยอะเนาะ
เพลงเร็วนี่ก็แหมคึกคักเหลือเกิน
ก็น่าจะเคยร้องมาใช่ไหมครับเพลงนี้
เคยร้องแต่เขาไม่ได้เอาเป๊ะ

ก็คือฟังฟังมาแล้วเราก็มาร้องเอาสนุกสนาน
เราก็ไม่ได้ เนื้อเพลง ถูกมั่งไม่ถูกมั่ง
แต่ตรงนี้มันสำคัญตรงเนื้อเพลง
เราเอาเนื้อเพลงที่ถูกต้อง

เผื่อเปิดมาข้ามเพลงนี้ไปเลยก็ข้ามรับเลย

หรือเปิดมาเป็นเพลงเก่งของคุณพัชรีเองก็ง่ายหน่อย

ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สี่มูลค่า

คุณพัชรีครับคุณจะสู้หรือจะหยุดครับ

สู้สู้ สู้ครับ

ที่สู้เพราะไม่สองหมื่นก็หกหมื่น
ใช่แล้วครับไม่สองหมื่นก็หกหมื่นแล้วมันก็มีสิ่งที่ดีกว่านั้น

คุณพัชรีใช้หรือไม่ใช้ครับ

ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและดวงแล้ว

ก็คงจะอยากได้ข้ามเพลงนี้ไปเลย
ใช่ค่ะมากที่สุดมากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเลือกให้ดีนะครับ
แผ่นที่หนึ่งถึงแผ่นที่หก แผ่นไหนครับ

ขอให้มันเฉียดเข้ามาบ้างในชีวิต ความสะใจอย่าให้มันหดหูจนเกินไป
นี่แหละชีวิตให้มันมีรสชาติ ตกลงเลือกแผ่นที่ห้าขอให้ ได้ดังใจ นะครับ
ขอให้เป็นแผ่นนั้นที่ต้องการนะครับ มาดูกันครับ